เรื่องนี้ค่ะเมื่อช่วงเช้านี้เองตำรวจสนประชาชื่นได้รับแจ้งเหตุนะคะ
ว่าพบศพผู้ชายคนหนึ่งถูกยัดอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ที่บ้านหลังนึงค่ะบ้านเลขที่สี่ห้าสามเขตบางซื่อกรุงเทพนะคะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเปิดตู้เสื้อผ้าออกมาที่อยู่บนชั้นสองของบ้านนะคะ
ศพอยู่ในตู้เหมือนกับนั่งพิงตู้อยู่ด้านในอะค่ะ ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายพรศักดิ์วัตตะวนิชกุลอายุเจ็ดสิบสองปีหรือว่าเฮียหยูนะคะ ครับ
เป็นอดีตสมาชิกสภาเขตบางซื่อแล้วก็มีธุรกิจหลายอย่างค่ะ
มีโรงงานน้ำแข็งร้านขายแก๊สแล้วบ้านหลังเนี้ยเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะ
เดี่ยวสองชั้นปลูกติดกันสองหลังรั้วรอบขอบชิดพื้นที่ตั้งสองร้อยตารางวาค่ะ
อยู่เขตบางซื่อกรุงเทพ ทีเนี้ยค่ะจากการตรวจสอบสภาพศพเนี่ยนะคะ
มีแผลที่หัวมีคราบเลือดที่หน้า มีคราบเลือดที่ข้อมือขวา
สภาพศพนั่งชันเข่าหลังพิงตู้
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วประมาณแปดชั่วโมงในตู้ใบนี้ค่ะ

จากการสอบสวนเนี่ยทำให้รู้ว่าช่วงเย็นเมื่อวาน
เฮียหยูเข้าไปดูบ้านที่กำลังปรับปรุงอะค่ะ
ตีสี่ของวันนี้ลูกชายเฮียหยูออกตามหา
ว่าพ่อออกมาตั้งแต่เย็นตั้งแต่เย็นเมื่อวานแล้วหายไปไหนก็ไม่รู้
แล้วก็เห็นเป็นรอยคราบเลือดในบ้าน
เห็นรอยคราบเลือดชั้นล่างนะคะ
เดินตามรอยเลือดขึ้นไปบนชั้นสอง
รอยเลือดไปสิ้นสุดอยู่ที่ตู้เสื้อผ้าค่ะ
แล้วตู้นี้ปิดล็อกเอาไว้
ลูกชายเปิดตู้ออกโอ้โหพังงะเลย

ก็เลยแจ้งตำรวจสนประชาชื่นให้มาตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ค่ะตำรวจบอกว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นลูกจ้างชาวพม่า
เพราะว่าถูกจ้างให้มาทำงานปรับปรุงบ้านหลังนี้ค่ะ

แล้วไปดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นผู้ต้องสงสัยคนหนึ่ง

กางเกงขาสั้นสีแดงคนนี้ค่ะ

เจ้าหน้าที่ก็รีบตามตัวมานะคะ
เดี๋ยวจะเล่าความคืบหน้าให้ฟังว่าตามตัวคนก่อเหตุได้แล้ว
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านเกิดเหตุค่ะ
ซอยวงสว่างสิบเก้าไปคุยกับญาติของเฮียหยูนะคะ
แต่ญาติก็ไม่พร้อมให้ข้อมูลกับเรา
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เฮียหยูเพิ่งซื้อต่อมา
เพื่อจะให้ลูกสาวที่อยู่ต่างประเทศกลับมา
เวลามาเมืองไทยก็จะมาพักที่บ้านหลังนี้มาพักผ่อน
ตอนนี้บ้านหลังนี้ก็เลยอยู่ระหว่างการปรับปรุง
ก็ไปจ้างคนงานชาวพม่ามาปรับปรุงให้ค่ะ
มาซ่อมบ้านมาทาสี
ก่อนหน้านี้ลูกสาวเฮียหยูเคยบอกพ่อไปแล้วว่า
ไม่อยากจะให้คนงานชาวพม่าคนนี้มาทำงานในบ้าน
เพราะคนงานคนนี้กินเหล้าเมาทุกวันเลย
แต่ด้วยความที่เฮียหยูบอกสงสาร ก็รับเข้ามาทำงานก็แล้วกัน
มาทำงานได้แค่สองเดือนเนี่ยก็มาก่อเหตุสลดเนี่ยค่ะ
ปกติแล้วเฮียหยูมีลูกน้องชาวพม่าหลายคนนะคะ
อย่างที่บอกเพราะว่าเฮียหยูมีธุรกิจหลายอย่าง

แล้วก็เคยนำเงินไปฝากธนาคารครั้งหนึ่งหลายแสนบาท
ลูกน้องพม่าคนนี้อาจจะรู้

เห็นว่าฝากเงินทีหลายแสนมีธุรกิจหลายอย่าง
ก็อาจจะอยากได้โลภตัดสินใจก่อเหตุ
วิธีการก็คือคาดว่าคนร้ายน่าจะใช้แฉลงหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ก่อสร้างนี่แหละค่ะ
ตีหัวเฮียหยูจนเฮียหยูเสียชีวิต
แล้วก็เอาสร้อยเป็นสร้อยคอทองคำอะนะคะ

เป็นที่รักของชาวบ้านนี่แหละไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใคร
ส่วนคนงานพม่าคนนี้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเพื่อนบ้านบอกว่า

ก็รู้แค่ว่ามาอยู่บ้านหลังนี้เพราะว่ามาปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้เฮียหยู
แต่เฮียหยูไปดูงานตั้งแต่เย็นเมื่อวานอะ
เนี่ยเช้ามืดวันนี้ก็หายไปเลยมันผิดสังเกต
ลูกชายมาตามหาก็มาพบว่าพ่อเป็นศพถูกยัดอยู่ในตู้เสื้อผ้านี่แหละค่ะ
แต่เห็นแกเอาเงินไป

แฉลงก็ที่เจาะนู่นเจาะนี่มันเป็นเหล็ก

สุดท้ายแล้วตำรวจทำงานเร็วมากค่ะ

ก็คือแกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
แล้วก็ตามตัวผู้ต้องสงสัยคนงานชาวพม่าเนี่ยนะ
คนนี้จับได้แล้วตำรวจสนประชาชื่น
จับนายมีนทเวหรือโกโก้อายุสิบเก้าปีค่ะ
หลังก่อเหตุเนี่ยหนีไปอยู่ในห้องเช่าแห่งหนึ่งที่อำเภอมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเป็นเสื้อยืดคอกลมแขนสั้นสีเขียวกางเกงยีน
ตำรวจก็นำตัวไปสอบปากคำที่สนประชาชื่น
สุดท้ายนายโกโก้คนงานชาวพม่าคนนี้
ก็รับสารภาพว่าเป็นคนก่อเหตุจริง

ด่าตัวเองบ่อยเรื่องของการขับรถส่งแก๊สขับรถเร็วเกินไป แล้วก็ถูกห้าม ไม่ให้ขับรถ แล้วก็ไม่ให้ขับรถละไปปรับปรุงบ้านไล่ให้ไปปรับปรุงบ้านแทนเขาบอกเขาโกรธปกติขับรถส่งแก๊สขับรถเร็วเกินเฮียหยูบอกว่าอะไปงั้นไปซ่อมบ้านให้แล้วกัน ใช้แฉลอืม ครับ อาครับ งค่ะตีหัวเฮียหยูนะจนเฮียหยูเสียชีวิตนะคะส่วนแฉลงเนี่ยบอกว่าเอาไปทิ้งไว้ในกองเศษไม้แถวแถวบ้านนี่แหละเจ้าหน้าที่เจอแล้วนะคะสำหรับอาวุธที่ใช้
ก็เก็บไว้เป็นหลักฐานตำรวจบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะแถลงข่าวอย่างละเอียดเลย
สำหรับเหตุการณ์นี้ ค่ะ น่าสงสารนะฮะ คือเป็นคำกล่าวอ้างของผู้ต้องหานะ
เรื่องผู้ตายด่าทอเนี่ยแต่ เรื่องที่ห้ามปรามว่าขับรถส่งแก๊ส
ต้องอย่าไปขับเร็วเนี่ยอันนี้ก็ข้อห้ามถูกแล้ว ใช่ค่ะ
เพราะคุณขับรถส่งแก๊สไงใช่ไหม

ใช่เฮียหยูอุตส่าห์สงสารเห็นไม่มีงานทำ
ก็จ้างมาเป็นคนงานแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้